เรามีช่วงของ เจ็ดสิบเจ็ด ของแปลก
ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลา
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรา

ในช่วงของ เจ็ดสิบเจ็ด ของแปลกครับ
เจดีแบบพม่าความสูงกว่า สิบเจ็ด เมตร

อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรงดงาม

เขาเชียงกุตระเมืองย่างกุ้งประเทศพม่า
มาทุกอย่างไม่ผิดเพี้ยน
นี่คือสถาปัตยกรรมจากฝีมือแรงงานชาวพม่าในจังหวัดสงขลา
ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไทย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ที่ให้ชาวพม่าได้เข้ามาอาศัยทำมาหากินในประเทศ
เขาอยากจะมาสร้างเจดีตรงนี้
ใน ว่าการละครั้งหนึ่งเขาได้หนีข้าวมาเมืองไทย
ได้มาพึ่งพระบรม โพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรา
นะครับ อ่าก็อยากจะสร้างอะไรให้เป็นอนุสรณ์แล้วก็เป็นที่ระลึกไว้
เจดีชเวดากองนี้เริ่มก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ต้นปี สองพัน
ชาวพม่าในจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง
รวมถึงชาวพม่าจากประเทศสิงคโปร์
ร่วมกันบริจาคเงินนับสิบล้านบาท
และใช้เวลาว่างช่วงวันหยุดแบ่งหน้าที่ตามความถนัด
ช่วยกันก่อสร้างเจดีย์แห่งศรัทธา
ส่วนวัสดุก่อสร้างได้จากนักท่องเที่ยวร่วมบริจาคทำบุญ
นายชิงโคอายุ สี่สิบหก ปี
หัวหน้าควบคุมงานก่อสร้างเจดีชเวดากอง

เพื่ออาสาเข้ามาคุมงานโดยไม่หวังค่าตอบแทน

แล้วก็ทุกคนจะได้ได้บุญ
ผมคิดว่าถ้าได้บุญทุกคนก็ผมก็ดีใจแล้ว
เจดีย์เนี่ยตอนนายเสร็จแล้วก็มอบให้นายหลวง

เรามาอยู่ทำงานที่เนี้ยแล้วก็ได้เงิน
แล้วก็ไปสร้างบ้านแล้วก็ซื้อสวนแบบเนี้ย
แล้วก็ขอบคุณ ในหลวงมากๆ
สถาปัตยกรรมซุ้มประตูยังคงเป็นเอกลักษณ์แบบไทย

หุ่นยักษ์สองตนยืนเฝ้าประตู
ผสมผสานศิลปะแบบไทยพม่าได้อย่างลงตัว
การก่อสร้างเจดีชเวดากองหนึ่งเดียวในประเทศไทยครั้งนี้
ก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบ
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
นับเป็นเจดีองค์แรกองค์เดียวแห่งศรัทธาและความภาคภูมิใจ
ที่สร้างขึ้นโดยชาวพม่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน